คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยค่ะสำหรับแพงพิชาพัฒน์
สาวคนนี้เนี่ยสวยแบบลอยตัวเหนือดราม่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองจะผันมาเป็นนักแสดงอิสระแล้ว
แต่ว่างานเนี่ยยังคงชุกอยู่เช่นเคยนะคะเพราะอะไร
คือเธอไม่ค่อยง้องานเท่าไหร่ตัวเองเป็นไฮโซเหมือนกัน
เป็นดาราที่ถือว่าเออมีค่อนข้างจะมีฐานะอยู่พอสมควร
เพราะทนอยู่นานขนาดนี้คือเป็นโสดอยู่นานมาก
ทำไมถึงยังไม่มีแฟนสักทีไปถามเจ้าตัวกันหน่อยค่ะ
ถามว่ามีคนคุยไหมจริงเรามีคนเข้ามาคุยเรื่อยแหละ
เรารู้สึกว่าถ้ามันคุยถึงจุดหนึ่งเราจะเดทด้วย

แต่บางทีมันไปไม่ถึงคำว่าแฟน
ด้วยการทำงานของเขาด้วยอะไรหลายอย่าง
คือบางทีความเข้าใจหรือความแมทกันมันไม่ลงตัว
เราโตแล้วเวลาเราค่อนข้างมีแบบความคิดเป็นของตัวเอง
แล้วก็ค่อนข้างแบบต้องการคนที่มาช่วยในเรื่องของความที่แบบไม่ทำให้เราเหนื่อย

มีคนเจ้าชู้มาสุดท้ายเราก็จะบอกไปเลยว่าเราไม่โอเคอะไรอย่างนี้
เขาชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่แพงเนี่ยไม่ชอบคนเจ้าชู้
แล้วถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยขอให้เป็นอะไรที่ช่วยกันทำมาหากิน
หนุนกันช่วยเสริมกันไปในทางที่ดี
คือถ้าเข้ามาแล้วมีปัญหาพี่แพงบอกว่าไม่อยากมีอย่ามีดีกว่า

ถูกต้องและอีกนิดนึงไม่เอาคนในวงการบันเทิง
ขีดเส้นใต้ไว้แบบนี้เลยขอเป็นคนนอกวงการนะจ๊ะ
ถ้าเกิดว่าใครจะไปขายขนมจีบคุณแพงแล้วแล้วก็
ขอให้มีสเปคตามนี้อย่าเจ้าชู้ด้วยนะคะ